สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม
ทั้งแปลกทั้งหาและมีสาระครับ
คุณผู้ชมเคยเห็นต้นจันผาไหมครับออกดอก
เคยเห็นลูกไหมครับถ้าไม่เคยเห็น
เชิญชมได้เลยครับ
นี่คือต้นจันผา
และที่เห็นนั่นคือ ลูกจันผา
ซึ่งเป็นไม้ประดับที่เป็นมงคล
ที่มีคนหันมาใส่ใจปลูกกันเยอะครับคุณผู้ชมครับ

เป็นต้นจันผาของคุณบัญชาเดชเจริญสิริกุล
กำนันตำบลหนองหลวงอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็น
จันผาออกลูกเยอะขนาดนี้

อยๆร้อง จะดีดกีตาร์ไปด้วยก็ได้นะครับ
ว่าแต่ว่าที่หอนที่ร้องอยู่นั่นน่ะ
มันหนักกีตาร์หรือเปล่าครับ

พี่ว่าน้องต้องเป็นเชฟกระทะเหล็กแน่แท้
ก็ดูสิครับเล่นทั้งคั่วทั้งผัด

อย่างน้อยก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวได้ล่ะครับ

ก็อยากร่วมดิ้นกับพี่เขาล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ออกสเต็ปน่ารักทั้งแขนทั้งขา
แม่เพลินสนุกเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
เต้นแบบมีสติเต้นดีดี
เต้นอย่างนี้น่ารักขอรับ

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ